ครับคุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องราวความกลัวกันหน่อย
หลายคนก็มีสัตว์ที่เรากลัวอยู่ในหัวจิตหัวใจอย่างคุณกลัว

ก็ว่ากันไปแต่คุณเชื่อไหมน้องคนนี้
เมื่อได้ยินชื่อของสัตว์ตัวนี้ถึงก็ร้องจากเลยนะ
ฮะ น้องไดโนเสาร์มา
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์

ไดโนเสาร์มาเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว

คุณแม่พูดว่าไดโนเสาร์

ตอนแรกดิฉันคิดว่ากลัวแมงสาบ

ปกติเด็กชอบไดโนเสาร์นะเด็กผู้ชายอะ

เนี่ยครับนี่ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์นี่สตาร์ทเครื่องแล้วบิดแล้วนะ

ทำไมกลัวไดโนเสาร์อะลูก เอา
จริงเด็กบางคนเขาก็กลัวนะบางคนเขาก็ชอบ

มีฟันคอยาวเสียงคำรามแบบนั้นนะ
อะไรแบบนั้นแต่พอได้เห็นแล้วได้สัมผัสจริง
ผมว่าจริงโตมาอีกนิดน่าจะชอบก็ได้

อาจจะยังเด็กเล็กไปหน่อยใช่ไหมก็เลยยังกลัวอยู่ด้วย
โตกว่านี้รับรองจะขอแม่ซื้อแต่ไดโนเสาร์